และฝ่ายน้ำเงิน สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ

คู่นี้มุมแดงว่ากันว่าเป็นพรานสองร้อยเข็มนะครับ
เจอกับซ้ายไฟพะเนียงโอ้โห

ฝ่ายแดงขุนศอกทอร์นาโด

เขาคือเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
รับกับฝ่ายน้ำเงิน สายจงอางไฟหนองคาย
แข้งอันตรายบุกท้าทายประลองฟาด
เขาคือชนะเพชรเก้าหนึ่งรุ่งโรธ
ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัย
ชื่อทารินอินทองอายุ สิบแปด ปี

ชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง
มัมมัมเอกบางไทรยกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ชื่ออภินันวันชูไทย
อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นชาวจังหวัดหนองคาย
กมาแล้ว แปดสิบ ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สิบห้า เสมอ ห้า ครั้ง

ยกที่สี่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

เข้าไปชกในรายการเงินล้านแล้วนะครับ
ไม่ธรรมดาแล้วครับวันนี้มาออกตู้ให้ได้ดูครับ
สดครับขณะที่น้ำเงินนี่เก๋านะครับ
โอ้โหต่อยมานานแล้วหายไปปีนึงได้ครับ
แล้วกลับมาโชว์ฟอร์มไว้สดใสนะครับ

ลูกหัวสำโรงยกที่สี่ครับ อ่าครับ
พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับมวยคู่นี้

ประเภทเสือยังไม่สิ้นลายนะครับตัวนี้
ครับส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับรองผู้เอกของเราครับ

แม่ ต่อศิลาชัยนี่ช่วงหลังๆนี่แพ้ไม่ค่อยเป็นนะนักมวยจากค่ายเนี่ย
สดเหลือเกินนะ ชนะน็อกมาหลายรายเลยครับเออ
ครับสัปดาห์ที่แล้วพี่ชายเข้ามาไง
เกียงไกรต่อศิลาชัย ก็ชนะ
ชนะคู่ชกไหลหลุดครับอุ้ย เซียวป้อ ยกสี่ครับ อ่าอุ้ยเสี่ยว ป้อ
เดี๋ยวคราวนี้ดูครับนี่ประกบกันมุมนี้เห็นเลยนะครับ
แดงได้ลอยน้ำเงินได้อย่างหนาครับ
อายุอานามนี่น้ำเงิน ยี่สิบหก ปีครับฝ่ายแดง สิบแปด ปีครับ
ต่างกันแปดปีนะครับมุมแดงมีเม็ดพลิกต่อศิลาชัยครับ
อดีตแชมป์ลุมพินีนะครับหัวหน้าคณะขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรเกรียงไกร

ก็ซ้อมอยู่สายันยิมที่ท่าบ่อหนองคายนะครับ

ขณะที่มุมแดงก็ซ้อมอยู่ต่อศิลาชัยที่กองบินหนึ่งโคราชเลยครับ

มีทีเด็ดมีอันตรายทั้งคู่เลยครับ
เอาอย่ากระพริบตาครับไม่รู้ว่าจะครบห้ายกหรือเปล่า
แต่คู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
นับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้หมดนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีนรงรวมจิต
ให้คะแนนสามคนไม่รู้จะให้ครบห้ายกหรือเปล่าด้วย
ชายุทธ์ขำนเรศสุวิทย์กาลีชิตแล้วก็ภัยทูลกบกลาง
มุมแดงนะครับเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยจากสุรินทร์น้ำเงิน
ชนะเพชรเก้าหนึ่งรุ่งโรจน์จากหนองคายอีสานทั้งคู่เลยนะครับ
คู่นี้น้ำเงินนี่เก๋ากว่าเตี้ยกว่านิดนึง

ว่าไม่รู้จะครบห้ายกหรือเปล่า
แต่ก็ได้ แต่ต่อศิลาชัยนี่สองสามอาทิตย์นี่น็อกเป็นว่าเล่นเลยนะพี่ป่านะ
มาดูว่าถ้าวันนี้ไอ้เจ้าฝ่ายแดงชนะไปอีกนะต้องบอกว่าดวงค่ายกำลังขึ้น

เพราะวันนี้ชื่อเสียงการผ่านมวยต่างตามเท่าที่หลายคนวิเคราะห์นะ

วงบินมากว่าเยอะ แต่หยุดไปนานไง
ไม่ใช่หยุดนะสุดท้ายนี่เขาชนะไอ้เจ้าเพชรลูกยอดนะ

เป็นมวยที่แข้งซ้ายจัดจ้านผ่านมวยได้เปรียบ
ฝ่ายแดงนี่รุ่นน้องไอ้น้องไอ้ของไอ้เจ้าเกียงไกรไง
อาทิตย์ที่แล้วเล่นกับ ผู้เฉียวป้อไปไง ไล่ลุนเลยอะ อืม
เกียงไกรวันนี้เป็นคิวของเพชรเกียงไกรพี่กับน้อง
ชนะเพชร แข้งซ้ายหมัดซ้ายเนี่ยคืออาวุธสำคัญนะ

สภาพร่างกายลูกเบียดเสียดสีน่าจะอยู่กับฝ่ายแดง
เขาบอกซ้ายไฟพเนียงจากหนองคายน้ำ
ซ้ายมาแน่นเลย

ถ้ารับสามทีมียุบอะแบบนี้

เอาความสดต้องบดความเก่าครับ
จะเดินได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม

นี่กับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ถ้าชอบยอดมวยไทยรัฐแล้วก็แฟนๆต้องดูนะวันทรงชัย วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดน่าสนใจมากเลยเพชรชาติชายกับสุริยันเล็ก
ตีโต้กับประจันบาลและชัยมงคลกับดอกไม้เงิน
นี่กับมวยดีๆวันที่เจ็ดนี้พบกันที่ราชดำเนินนะครับ
ประจันบานก็เพิ่งจะต่อยกับปืนกลไปนะครับ
โตโต้ก็มาเอาชนะร้อยเชิงที่นิวสวยมาเลย
พูดถึงปืนกลแล้วก็นี่จะต่อยกับพิชิตชัยแล้ว

ปอนด์วันที่ ยี่สิบเอ็ด รายการนัดยิ่งใหญ่มหึมามโหฬารเลยของวันทรงชัย
โดยนำเอาแสงมณีใส่กับถนนชัยเป็นคู่เอกนำรายการ

เดินให้ติดเลยนะครับแดงเพชรเรียงไกรน้ำเงินนี่ชนะเพชรนี่รอโต้แล้วอาศัยมวยเก่า
คู่รองคู่รองนะยกแรกนะขยับเดินเข้าหาแข้งขวาเตะ เพชรเกรียงไกร
ซ้ายกับขวาด้วยดิ โอ้โหแล้วหมัดกับศอกก็มี นี่ไง นี่ไง นี่ไง สนุก เปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง โอ้
ไม่เป็นไรยังให้โอกาสโดนไม่โดนไม่รู้ว่ามีเกี้ยวเจ้ามาเลยมาแล้วนี่ไง
เจียวเล็กเจียวใหญ่มากันเพียบ ดูดิดูดิดูดิ
กรรมการบอกแบบนี้อาจจะให้คะแนนไม่ไม่ครบห้ายกก็ได้

เออรวมจิตนะไม่ใช่รวมผิดนะ
มวยรองคู่เอกของเราครับผ่านมาแล้วยกแรกโอ้โหทางด้านชนะเพชรนี่ต่อยซ้ายต่อยขวาเข้าไป
เพชรเกรียงไกรโดนถึงกับทรุดลงไปฮะแต่ลุกไว กรรมการไม่ได้นับครับครับ
ดูจังหวะเกี่ยวกันนะเสียหลักนะไม่โดนอะไรเออใจหายใจคว่ำหมดนะ
มุมแดงนี่มีแข้งนะเตะรุ่นพี่แล้วนะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่มีหมัดมีศอกตีหน้ายักษ์เข้าขู่รุ่นน้องครับ
ใส่กันแบบนี้ความมันก็บังเกิดแล้วครับแดงได้ช่วงได้สดน้ำเงินนี่เก๋ามาเลยครับ
ยกแรกนี่เห็นแล้วนะครับซ้ายทั้งแถบนี่หนักจริงๆ
ชนะเพชรเก้าหนึ่งรุ่งโรศแดงเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัย
โอ้โหตั้งแต่แดนชายเล็กนี่น็อกยกแรก
จะชนะหรือเปล่าจะโดนน็อกหรือน็อกเขาเดี๋ยวก็รู้
แข้งขวาเตะเนี่ยต้องออกแบบนี้ต้องออกเลยนะครับ
ถ้าตั้งรับไม่ดี ถ้าเดินนี่ต้องออกขวาเลย
ความเก๋าเกมโอ้โหแทงเม็ดนี้เป็นยังไงสะอึกไหมชนะเพชร
สวยงามดิ เอารุ่นพี่ยุบได้หรือเปล่าเอาศอกสั้น
คู่นี้น่ากลัวจริงอาวุธอันตรายทั้งคู่นะ
ถ้าออกได้แบบนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ
โดนหนักๆโดนบ่อยๆสะสมเยอะๆก็มีสิทธิ์ยุบเหี่ยวได้เหมือนกันนะครับชนะเพชร
ยกแรกดูเป็นพระเอกดูสวยเลยยกนี้ถ้ารับเยอะอาจจะหยุดอาจจะช็อตก็ได้นะ
ต้องเปิดเกมแล้วต้องเดินต้องลงทุนนะเพชรเกียงไกร
ถ้าเดินเจ็บน้อยถ้าถอยหลังก็เจ็บเยอะครับแดง
ไม่รู้ล่ะยังไงก็ต้องเปิดเกมเดินอย่างเดียวจับเข็นลงไม่ไม่ลงด้วยนะเข็นไม่ลง
หาเหลี่ยมเหลี่ยมดีหมดทุกอย่างนะพยายามหักคอไก่หักไม่ลง
รุ่นน้องนะนะ ต้องลงทุนอยู่แล้วนะเพชรเกียงไกร
ตีหน้ายักษ์ใส่รุ่นพี่บ้างอาศัยความสดบทความเก่า
ต้องเดินจี้เข้าไปวางแข้งขวา

ถีบเกือบออกนอกเวทีเลยลูกนี้

ลูกนี้สะอึกสะอื้นไปเลยนะไอ้เจ้าเพชรเกียงไกร

ตีเข่าต้องใช้ความสดบดไปเรื่อยนะ

เอารุ่นพี่ยุบไม่ได้รุ่นพี่ไม่ยุบนี่เหนื่อย

ชนะเพชรรออยู่รอโต้อยู่นี่ไง
รอจังหวะแบบนี้อยู่จังหวะมันยังไม่ได้ไง

คู่นี้มีสิทธิ์หลับเลยนะมันเฉียดไปเฉียดมา

เปหมอรอรอทำงานอย่างนี้มวยมันต้องอย่างนี้

มาเต้นมารอ มันเป็นทุกวินาทีนี่
มันเป็นเรื่องของความเล้าใจเลย อืม
รุ่นน้องก็จริงนะแต่ไม่ได้เกรง

ไม่เกรงกลัวแบบนี้มัน

อยู่นะตอนนี้นะแข้งซ้ายยัง

จังหวะนี้แข้งซ้ายมาเลยอะ เตะแล้ว

เพชรเข้าตาไงเนียนด้วย

ท้อขวาเตะไปเรื่อย ออกขยับนี่

เต็มเลยซ้ายเม็ดนี้ เตะซ้ายต่อยซ้ายเตะ
เข้าร่องแข้งด้วยนานๆออกนี่
ออกแล้วเห็น เข้มข้นเลย
หมดยกสอง ครับเดี๋ยวรองคู่เอกของ

แทงเข่าเข้าลำตัว

สับศอกซ้ายโอ้โหเฉียดไปครับ
เพชรปั้มตีเข่าในครับ

ดีอยู่ห่างนี่โอ้โหโดนแย่งซ้าย

เอาให้ยุบให้ได้รุ่นพี่ถ้าไม่

มียามาห้าหมื่น

ชนะนะ แต่ว่าจะ
นะได้หรือเปล่า ต้องเอารุ่นพี่

สมเหลือร้ายร้ายเหลือ

ใช้ได้เลยเอาให้จุกเอาให้เสีย
ให้ได้เนี่ยตีไปเรื่อยเสียง

เฮฮา ยัดไปเรื่อยตีไปเรื่อย
ครับ เพชรเกียงไกร มาแต่ว่าขยันจ

หมดความเก๋าเจอศอก
เจอหมัดเอียงเป๋มกันมึน
โดนดักแทง แต่ว่าไฟ

ถ้าไม่บังอะ น้ำเงินนี่

ดื้อยาแล้วแล้ว อ่าดูโดนเยอะนะ

เก็บอาการนะ
ชนะเพชรรุ่นพี่

ถอดหัวเมื่อไหร่นะ โอ้โห
โอ้โหเนี่ยรุ่นพี่

ยอมหยุดไม่ยุบ ทำ

สภาพร่างกายเยี่ยม
แข้งซ้ายเตะ ในช่วงปลายยกที่สามยุบหรือเปล่าหยุดหรือไม่นะครับคุณผู้ชม
นี่หนีไม่ได้นี่สู้ในเลยใช้ลูกเก่าครับดันสู้เลยตอนนี้
มีหมัดมีศอกถ้าติดตัวแบบนี้หมัดมันยังต่อยไม่ถนัด
ไปไหมแม่ ล้มส่งมุมเลยลูกนี้

ตอนนี้มันห้าหมื่นแล้วนะ อาจจะขึ้นไปอีกนะ
ยิ่งรับ เยอะเลย ยิ่งรับเยอะแรงขึ้นมา เออใช้พลังเยอะมาก เลยนะยกนี้
ฉีดยิ่งมากเลยว่าอย่างนั้นเถอะในช่วงปลายยก สะอึก
สะอึกโดนเข้าไปแต่ละดอกสะอึกสะอื้นเลย

ว่ายังไงแต่มันขยันไม่เลิกนะ
เพชรเกรียงไกร เอาเด้งตีชนะเพชรหมดยกครับหมดยก ครับรองผู้เอกของเราใน

ช้ายกที่สาม โดนออกมาก็เพชรเกรียงไกรโดนเตะตัดล่างครับเสีย
ล้มนะครับโอ้ลูกนี้ชนะเพชรต่อยมีสับศอกเข้าไป

เพชรเกรียงไกรที่เชิงไม่สนแล้วนะครับชนอย่างเดียว

ต้องดูมีชีวิตชีวากว่านี้ครับ

มีคุณหมอครับฉีดยาหนึ่งแสนบาท

ต้องติดตัวให้ได้เลยนะน้ำเงินนี่เพชร

ถ้าติดตัวไม่ได้นี่น้ำเงินชอบเลยครับ

เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วแข้งซ้ายแต่ละที
นี่โหเหวี่ยงเข้าไปนี่ชายโครงแทบ
มาถึงตรงนี้แล้วยามาเยอะมาก
ทราบข่าวว่าตอนนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

เป็นยาที่จะให้กับทางด้านเพชรเกียงไกร

ปุ๊บนี่ เป็นมวยที่มีอาวุธคมมากนะหยุดเลย

นี่รับแข้ง เป็นผู้รับเหมาไป
แต่ละแข้งนี่ออกไปแน่นเลย

ผมว่ามันน่าจะกลับมาดังในภาคเลยนะ

ในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เจอได้ทั้งนั้น
ยกนี่ท้าทั่วประเทศเลยนะมวยแบบนี้

จนแม่เพชรเกียงไกรนี่ยกขวาไม่ขึ้น
น้ำเก๊กหวยใบเบอร์บกใช้อาบเลยโอ้โห

หาบอย่างเดียวไม่ได้ต้องอยู่ไฟด้วยแบบนี้ สารภาพเลยยอม

โดนตีนซ้ายของชนะเพชรเข้าไป
แน่นจริงหนักแน่นทั้งนั้นเลยแต่ละแข้ง

รงรวมจิตนี่โบกมือบ๊ายบายเลย

ดังไปถึงปากซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วครับผู้ชนะนะครับสวยสดงดงามเลย
ก็ติดตามผลงานของชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์กันต่อไปนะครับ
สวยงามเลยแข้งนี้ชนะไปนะครับพักสักครู่ครับ